ดูเหตุอุกอาจที่มหาสารคามครับ
กลุ่มชายชะกันมากันเต็มรถกระบะ
เป้าหมายปั๊บไอ้ผู้ชายเสื้อสีขาวนี่ใช่ไหม

ขับมาจอดกลางสะพานข้ามคลองสมทวินตะบนตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มีผู้หญิงอีกคนนึงนะยืนอยู่ท้ายรถกระบะ
จากนั้นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นสี่คนเป็นผู้ชายทั้งหมด
เปิดประตูลงมาจากรถมีดมาแล้วตะโกนดังลั่นเลย
แล้วก็ไปทำร้ายผู้ชายสวมเสื้อสีขาวที่นั่งอยู่ข้างร้านเครปญี่ปุ่น
แต่ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเห็นไหมวิ่งวิ่งหนี

โนราชนะครับคนที่สวมเสื้อสีขาวที่โดนไล่กับนายจีราวัตรเย็นวัฒนาเพื่อนของผู้เสียหาย

มีเรื่องกับนายภัยทูลภูโคกเงิน๑ใน๕
ที่ขับรถกระบะมานั่นแหละตามมาทำร้าย

เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะฝากเล่นไก่ชน
แต่ไม่รู้ว่าไก่ชนของนายภัยทูลเนี่ยแพ้
แล้วดันส่งสติ๊กเกอร์ว่าไงรู้ไหมไปให้

นึกว่าเยอะเย้ย คือไม่รู้ว่าแพ้แล้วส่งสติ๊กเกอร์ไปบอกจบเลย
จบเลยก็โอ้โหยกพวกมาเลยครับนะฮะเขานี่ฟันหักสองซี่นะ
แล้วก็แจ้งความไปแล้วนะครับ ตอน กลางดึก ก็ยังยกพวกมาทำร้ายอีกฮะโอ้โหฟันหน้าด้วย โอ้โฮนี่ค่ะ ผมเลย
บอกว่าคอมเมนต์ไปว่าผมขอกินด้วยหน่อยห้าร้อยผมนึกว่าไก่
ไม่ตี แล้วทีนี้แก ตอบกลับมาว่าไก่เพี้ยนแล้วครับ ผมเลยบอกว่าจบเลยผมสติ๊กเกอร์ร้องไห้ยิ้มไปแกตอบมาตัวกลับมาว่ามึงตลกเหรอ มึงโดนตีนกูกลับไป
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าต้องผ่านเฮียหมาก่อนนะแล้วแล้วแกก็บอกว่าได้เลยครับผมถามมันเลย
ถามแล้วมันเป็นความจริง ทีนี้แกกลับมาแกก็เห็นผมแกเปิดประตูรถชกผมเลยครับ

สองครั้งครับครั้งแรกโดนเฉียดครับครั้งสองโดนเข้าปากครับ จะบีบคอผมด้วยครับเป็นรอย
ล่าสุดนะครับตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนแล้ว
คามประชุมทีมสืบสวนนั่นแหละเพื่อติดตามจับกลุ่มตัว
นายภัยทูลนะครับที่ขับรถกระบะโตโยต้าวีโก้คันนั้นน่ะ
คันนี้คุณผู้ชมเห็นสีขาวนั่นแหละเพื่อเรียกตัวมาสอบสวน
และดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ